คุณผู้ชมครับเหนือสิ่งอื่นใดครับเราต้องช่วยกันครับคนไทยด้วยกัน
เราต้องมีน้ำใจให้แก่กันนะครับแน่นอนจะมีอีกหลายคนที่เขาอาจจะไม่มีเงินซื้อหน้ากากอนามัย
เด็กนักเรียนเขาเรียนอยู่ไม่มีเงินซื้อเจลแอลกอฮอล์
ก็มีกลุ่มจิตอาสาเป็นอาสาสมัครกู้ภัยกู้ชีพกู้ภัยของแม่โจ้
เทศบาลแม่โจ้เขาก็เลยตะเวนครับไปแจกหน้ากากอนามัยให้กับนักเรียนนักศึกษาแล้วก็ผู้มีรายได้น้อย
ทำดีแบบนี้ต้องชื่นชมกันหน่อยแล้วครับคุณผู้ชม
ท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้าครับแน่นอน
ตอนนี้เรากลับมาตื่นตัวอีกครั้งหนึ่งแล้ว
ด้วยการสวมใส่หน้ากากอนามัยหน้ากากผ้าก็ตามแล้วก็แน่นอนราคามันก็อาจจะปรับสูงขึ้นด้วย
เราก็เลยไปที่อำเภอสันทรายมีนักข่าวในพื้นที่แจ้งมานี่ครับที่เชียงใหม่
อาสาสมัครกู้ชีพกู้ภัยเทศบาลเมืองแม่โจ้ครับช่วยกันนำหน้ากากอนามัยออกไปเดินแจกจ่ายให้กับประชาชน
ตามกาดหรือว่าตลาดนัดคาวบอยนะฮะหน้ามหาวิทยาลัยแม่โจ้
เอานำไปใส่กันฟรีนะฮะไม่ได้เอาตังค์อะไรไม่ต้องเสียเงินอะไรแจกฟรีให้เลย
ใครขายแพงไม่ต้องซื้อเขาแจกนะฮะหน้ากากที่แจกนั้นเป็นหน้ากากอนามัยที่มีคุณภาพตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขนะฮะ
อาสาสมัครเขาทำยังไงเอาเงินส่วนตัวนะคุณรวมการไปซื้อมาแจกหวังจะช่วยการลดภาระให้กับนักศึกษาให้กับคนมีรายได้น้อยแล้วเน้นกลุ่มคนที่อยู่ในจุดที่แออัดเช่นตลาดหรือพื้นที่เสี่ยงเพื่อป้องกันการระบาดนะฮะ
สำหรับใครที่อยากจะร่วมแบ่งปันสามารถนำหน้ากากอนามัยไปร่วมบริจาคได้นะ ฮะหรือจะไปเอาเงินเนี่ยไปเป็นเงินทุนให้กับ กู้ชีพกู้ภัยเอาไปซื้อหน้ากากแจกให้กับประชาชนคนอื่นได้ไปที่ศูนย์กู้ชีพกู้ภัยเทศบาลเมืองแม่โจ้อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะฮะร่วมด้วยช่วยกันนะฮะเราต้องผ่านวิกฤตนี้ไปได้พร้อมๆ ค่ะ